ดูข่าวเศร้าในวงการวิทยุกันหน่อยครับ

ลูกทุ่งชื่อดังได้เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งมีการโพสต์แจ้งข่าวจากลูกชาย
มีการโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ

ลูกชายของคุณวิทยาสุภพรโอภาษ

ผมขอแจ้งข่าวให้ทุกท่านทราบ
ณเวลานี้คุณพ่อได้จากพวกเราไปแล้ว

และกำหนดการตามเอกสารด้านล่างครับ

บำเพ็ญกุศลคุณวิทยานะครับที่วัดราช
วรินทร์เขตธนบุรีครับในกรุงเทพนะครับโดยกำหนดพิธีรดน้ำศพในวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบสอง เมษายน
เวลา สิบห้านาฬิกาครับและพิธีสวดพระอภิธรรมในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา นะครับใช่ค่ะ

ขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปเสียแหบ

ตั้งแต่ปีสี่สองจนถึงทุกวันนี้

สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติด้วย

ใช่ค่ะเสียงมีเอกลักษณ์นะคะ ใช่ครับ